มาดูเรื่องราวคุณแม่วัยใสอายุสิบหกปีนะคะเจ็บท้องไปคลอดลูกค่ะ
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์นะคะนอนรอข้ามคืนเพราะเจอกับเจ้าหน้าที่ห้องคลอดเมา
พอทำคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมผ้าก๊อตไว้ในช่องคลอดซ้ำอีก
ตอนนี้ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะคะยังไม่มีความคืบหน้าใดเลยนะคะ
โพสต์เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงอายุสิบหกปีไปคลอดลูกค่ะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์จนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่าสองเดือนแล้ว
รู้สึกถึงความผิดปกติหลังคลอดก็เลยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
พบว่ามดลูกของเธอมีผ้าก๊อตติดอยู่เป็นผลให้สภาพมดลูกของเธอเกิดบาดแผลเป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อพูดคุยกับผู้เสียหายนะคะเธอเล่าให้ทีมข่าวเราฟังค่ะ
บอกว่าวันที่ไปคลอดลูกเป็นช่วงกลางคืน ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือธันวาคมปีที่แล้ว
โดยเธอต้องนอนรอคลอดจนถึงช่วงเช้าเลยคือไปกลางคืนกว่าจะได้คลอดก็เช้าแล้วนะคะ
พยาบาลฉีดยาเร่งคลอดให้กับเธอ จนกระทั่งเธอคลอดลูกในช่วงเย็น
ต่อมาประมาณสองสัปดาห์นะคะเธอรู้สึกเจ็บแผลที่บริเวณช่องคลอด
แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรปูดนูนออกมาจากช่องคลอด
ก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเจ็บมากแต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
และตอนนั้นก็อาจจะคิดว่าเกิดจากตัวเองเพิ่งไปคลอดมา
มันอาจจะเป็นผลพวงจากการคลอดหรือเปล่า
คือไม่รู้จริงว่าตอนนั้นเจ็บบริเวณนี้เพราะอะไร
ประกอบกับแม่บอกด้วยว่าอาจจะเป็นปมไหมมั้ง
ที่หมอนี่เย็บไว้มันยังไม่ละลายก็เลยไม่กล้าดึงออกมา
หรือว่าไปทำอะไรต่อเนี่ยนะคะหลังจากนั้นบวกไปอีกเจ็ดวันค่ะ
ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง
พยาบาลแจ้งแบบนี้นะคะบอกว่าทุกอย่างปกติดี
ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยพยาบาลบอกแบบนี้
ผ่านไปอีกสี่สิบห้าวันกลับมาบ้านผ่านไปอีกสี่สิบห้าวันหลังคลอดนะคะ
ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ค่ะ ผลมันเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าพยาบาลพบว่ามีผ้าก๊อตติดอยู่ในช่องคลอดสองชิ้น
จึงได้ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจภายในซึ่งก็พบว่าในมดลูกน่ะมันมีบาดแผลเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วนะคะ
เธอบอกว่าจนถึงตอนนี้ผ่านมาสี่เดือนแล้ว โรงพยาบาลที่เป็นคนทำคลอดให้กับเธอเนี่ยในจังหวัดสุรินทร์ยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบใดๆกับกรณีที่เกิดขึ้นเลยนะคะ

ผ่านมาเจ็ดวันที่คลอดแล้วไปตรวจหลังคลอดพี่พยาบาลเขาตรวจเขาบอกว่าไม่มีอะไรปกติแผลปกติ
หลังจากนั้นผ่านมาเกือบเกือบสองเดือนหนูไปตรวจหลังคลอดอีกทีหนึ่ง ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วเขาก็เจอผ้าก๊อต เขาก็โทรมาหาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบนะ แต่จะรับผิดชอบเยียวยาตามบัตรสามสิบบาท
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย
หนูอยากเรียกร้องค่าเสียหาย เพราะว่าคนเราไม่ได้มีค่าแค่สามสิบบาทกับการรักษา
อยากให้เขามารับผิดชอบบ้างไม่ใช่บอกว่าจะรับผิดชอบแค่สามสิบบาทตามบัตรสามสิบ
แล้วชีวิตคนมันไม่ได้มีค่าแค่สามสิบอะค่ะ ต้องรับผิดชอบกันบ้างไม่ใช่หายไปเลย
ผู้เสียหายบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะหลังจากเรื่องของเธอเป็นกระแสข่าว
ก็ได้รับแจ้งจากผู้สื่อข่าวในจังหวัดสุรินทร์ว่าทางผอโรงพยาบาลต้นเหตุเนี่ยเขาทราบเรื่องแล้วนะและได้เรียกหมอพยาบาลทั้งหมด
แต่ก็ยังไม่ได้ติดต่อมาที่เธอเพื่อที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายหรือว่าเยียวยาใดๆนะคะ
ล่าสุดค่ะนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าตรวจสอบพบว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
ที่โรงพยาบาลสำโรงทาบ พร้อมอธิบายว่าปกติการทำคลอดถ้าเลือดไม่หยุดเนี่ยก็จะต้องเอาผ้าก๊อซเนี่ยไปอุด เพื่อไม่ให้เลือดมันไหลเยอะ และจะต้องเอาออก
แต่ข้อผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนเวรซึ่งโรงพยาบาลขอยอมรับและขอโทษถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ส่วนมาตรการความช่วยเหลือและชดเชยค่าเสียหายนะคะโรงพยาบาลได้ติดตามให้ผู้ มารับบริการรายนี้
เขียนคำร้องชดเชยค่าเสียหายตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของโครงการประกันสุขภาพทั่วหน้าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
คือเขาแจ้งไปแล้วแหละให้ผู้เสียหายเนี่ยมาเขียนหนังสือไว้แจ้งความจำนงไว้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าผู้เสียหายทำงานอยู่ต่างจังหวัด โรงพยาบาลก็เลยประสานไปที่ญาตินะคะในจังหวัดสุรินทร์
โดยหลังจากนี้จะมีการสอบสวนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในโรงพยาบาลเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำขึ้นอีกโดยเฉพาะกรณีที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าในช่วงที่เธอไปทำคลอด เห็นว่าเจ้าหน้าที่หนึ่งในนั้นเมาด้วยนี่นะคะอันนี้ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะ